สุดท้ายของเล็กแรกสวัสดีครับ
ที่ห้า ติดเครื่องด้วยความมันของกีรติจงสถิตเสถียร
ตัวเป้าของการท่าเรือที่รับบอลจากธีรพลตากลิ่มนอก
ก่อนครึ่งแล้วจิ้มบอลพุ่งเสียบคาน
ปิดเกมให้ทีมบุกชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ห้าต่อหนึ่ง
แม้ไม่ใช่นักศึกษาแพทย์แต่ก็ไม่แปลกถ้าจะฉีดยาเก่ง
ดับที่สี่ ดูขวาสถานขอนแก่นของกีรติโตสะสุดกันบ้าง
ที่รับบอลจากคิกอินของอักขพลกรอบเกลี้ยง

ส่งมภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นนำหนึ่ง

สามสอง อันดับที่สาม
ขอหนักอีกสักลูกกับนรุชาแสงทองที่รับบอลทางลึกจากกิติพงศ์บัวชัย
ก่อนกลับตัวหนีอธิชัยผู้สว่าง
เพื่อเปิดมุมยิงแล้วซัดหักข้ออย่างสะใจ

ราชธานีบุกนำหนึ่งศูนย์ก่อนเอาชนะกรมทางหลวงไปได้สามสอง
แซงมาจบที่สองของตารางประกาศตัวลุ้นแชมป์อย่างเป็นทางการ
ให้ดูเทคนิคสุดแพรวของเกียรติยศชะล่ำเขต

หลังรับบอลจากเจรสินคิมเซ่ง
หมุนตัวยกบอลเข้าไปแบบเหนือชั้น
แม้สุดท้ายร่มทางหลวงจะแพ้ สองต่อสาม
แต่ฟอร์มในซีซั่นนี้ของเขาพร้อมคัมแบ็คทีมชาติแล้ว
ที่หนึ่ง ตำนานซ้ายหายนะของมาโกส วินิซิอุสทำงานอีกแล้ว
จากจังหวะเพสซิ่งด้านบนของการท่าเรือ

และเป็นแข้งแซมบ้าที่เติมขึ้นมากระทุ้งด้วยซ้ายมาดื้อ
พุ่งเสียบสามเหลี่ยมปิดท้ายห้าลูกยิงสุดเทพของเล็กแรก